ช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนนะคะคุณผู้ชม

ไม่ว่าจะเป็นตอนบนเนี่ยอากาศเย็นมีหมอกหนาบางพื้นที่
ตอนกลางอากาศร้อนแถมมีฝุ่นควันพิษ
ส่วนภาคใต้นั้นก็มีฝนตกลงมาไม่หนักบ้างนะคะ
แต่ก็ทำให้พื้นที่บางพื้นที่อาจจะมีฝนตกชุ่มฉ่ำหน่อย
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมสิ่งที่น่าจับตามองอีกเรื่องหนึ่ง

ปีนี้แรงเร็วกว่าปกตินะคะ
ถ้าหากเทียบสถิติกับปีที่ผ่านมาเนี่ย
จะพบว่าช่วงแรงจะอยู่ช่วงหน้าร้อนพอดี
คือสักมีนาคมถึงเมษายน
แต่ปีนี้พบว่าตั้งแต่พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
น้ำในแม่น้ำสายหลักหลายสายแห้งขอดลงไปแล้วนะคะ
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ว่า
ประเทศไทยนั้นจะต้องเผชิญกับภาวะฝนแรง
ไปจนถึงเดือนมิถุนายนค่ะ
และช่วงต้นปีแบบนี้ฝนจะตกต่ำกว่าค่าปกติ

แปลว่าความหวังที่เราอยากจะให้มีฝนเทลงมาหนักเนี่ย

ขณะเดียวกันค่ะปริมาณน้ำในเขื่อนสิบเอ็ดแห่ง
ก็มีปริมาณน้อยเข้าขั้นวิกฤต
อย่างเช่นที่เขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
มีปริมาณน้ำใช้ได้จริงติดลบ สี่
ทำให้ตอนนี้ต้องนำน้ำก้นเขื่อนมาใช้แล้วด้วยนะคะ
นอกจากนี้ทางปภเองก็มีการประกาศพื้นที่ภัยแรง

แล้วก็มีการสำรวจอยู่นะคะว่าพื้นที่ไหน

สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือใช้น้ำให้ประหยัด
แล้วก็งดทำการเกษตรในพื้นที่ที่มีน้ำไม่เพียงพอค่ะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศนั้นดูกันเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะ
ก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นจากจีนยังคงแผลลงมาปกคลุม
ขณะเดียวกันค่ะมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกเป็นลมบน
เอาความหนาวจากฮิมาลัยมาปกคลุมประเทศไทย
ทำให้ตอนบนนั้นอากาศเย็นอากาศหนาวจัดบางพื้นที่

ขณะที่ภาคใต้รวมถึงภาคตะวันออกบางพื้นที่
จะมีฝนตกประมาณร้อยละสิบของพื้นที่

ส่วนคลื่นไม่สูงมากนักก็ไปท่องเที่ยวกันได้
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวในช่วงนี้นะคะ